ทีนี้มาดูอีกคดีหนึ่งค่ะเราตามกันมาอย่างต่อเนื่อง

สำหรับคดีฆ่าสมาชิกอบตบังริ้นจังหวัดระนองเมื่อปี สองพันห้า
ในส่วนของคดีนี้เนี่ยจำเลยคือนายวิโรธตอนนี้อยู่ในเรือนจำ
แต่นายวิโรธพยายามที่จะเรียกร้องแล้วก็ฟ้องกลับตำรวจมาโดยตลอด
ว่าจริงแล้วตำรวจทรมานเขาบังคับเขาให้รับสารภาพ
แล้วคดีที่วิโรธฟ้องตำรวจเนี่ยสารพิพากษาว่าตำรวจผิดจริงด้วยนะ
สั่งให้จำคุกตำรวจสิบห้าปีดังนั้นคุณผู้ชมคะถ้าตำรวจผิดจริง
ว่าไปทรมานเขาจริงจนเขาต้องรับสารภาพ

เพราะว่าที่สารพิพากษานี่คือสารดีการแล้วด้วยนะ

ว่าตำรวจไปผิดจริงไปบังคับเขาจริงเนี่ย
ดังนั้นตอนนี้เนี่ยครอบครัวของนายวิโรธเขาก็เลยอยากจะรื้อฟื้นคดีนี้ขึ้นมา
แล้วก็อยากจะร้องขอความค่าเสียหายในเรื่องนี้ด้วยนะคะ
นางสาวอังสุมารินสุวรรณีลูกสาวและญาติของนายวิโรธสุวรรณีจำเลย
ในคดีฆ่าสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลบางริ้นจังหวัดระนองเมื่อปี สองพันห้า

ตามพระราชบัญญัติความผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่
เพราะว่าสารดีกามีคำพิพากษา
กรณีที่นายวิโรธฟ้องตำรวจชุดสืบสวนทำคดีว่า
ไปบังคับไปซ้อมเขาไปทรมานเขา

แล้วสารเองท่านก็ลงโทษจำคุกสิบห้าปีตำรวจไป
ซึ่งก็คือพลตำรวจรีรณพงศ์สายแก้ว
และพันธุ์ตำรวจเอกอนุชนชามาศ
ในความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรม
ความผิดต่อร่างกายและความผิดต่อเสรีภาพ
ส่วนผู้ต้องหาที่เหลืออีกสิบสองคนสารท่านยกฟ้องไป
ดังนั้นทีนี้ทางทนายความก็คือนายบุญเรืองอุทัยรัฐ
ก็เลยบอกว่าการยื่นเรื่องในครั้งนี้เนี่ย
เป็นการเรียกร้องให้ชดใช้ค่าเสียหาย
ให้กับครอบครัวนายวิโรธเจ็ดล้านห้าแสนบาทตามกฎหมาย
ถ้าตำรวจไม่ดำเนินการให้จะยื่นฟ้องทางแพ่งภายในสิบห้าวันค่ะ
ซึ่งครอบครัวของนายวิโรธก็ไปยื่นเรื่องขอรื้อฟื้นคดีด้วยนะคะ
ยื่นเรื่องที่กระทรวงยุติธรรม
พันธุ์ตำรวจเอกดุษฎีอารยาวุฒิรองประหลัดกระทรวงยุติธรรม
รับเรื่องเอาไว้ซึ่งท่านก็บอกว่ารับเรื่องนี้เอาไว้เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวจะต้องส่งให้คณะกรรมการของศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์พิจารณา
ทั้งในข้อกฎหมายทั้งในรายละเอียดของคำพิพากษา
แล้วก็จะพิจารณาว่าจะมีแนวทางในการเยียวยา
หรือวิธีช่วยเหลือยังไงต่อไปได้บ้างนะคะ